คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเหตุปล้นจี้ชิงทรัพย์เนี่ยมีขึ้นทุกวัน
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วแหละที่จังหวัดลำปาง
พาไปดูกันหน่อยคนร้ายลายนี้เนี่ยบุกเดี่ยวเลยนะคะ
ใช้มีดไปจี้ไปทำร้ายพนักงานในปั๊มแล้วก็ฉกเงินไปร่วมแสน
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ที่สำคัญตำรวจไปสอบถาม
พยานแวดล้อมไปตรวจสอบพยานต่างๆคาดว่าอาจจะเป็นฝีมือของอดีตพนักงานนั่นแหละ
ที่ติดหนี้พนันบอลก็เลยมาก่อเหตุและภาพวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมเอาไว้ได้ทั้งหมด
อันนี้อยู่ในปั๊มแห่งหนึ่งนะคะที่บันทึกภาพคนร้ายที่เขาซุ่มรออยู่
ตรงโกดังติดกับสำนักงาน ก่อนจะออกมารออยู่ที่หน้ารถกระบะ
หาจังหวะอะค่ะที่เด็กปั๊มถือถุงห้าถุงเนี่ย
ใส่ตู้เซฟด้านหลังปั๊ม แล้วก็ใช้มีดไปทำร้ายเด็กปั๊ม
จังหวะนี้ไปชิงเงินสดด้วยนะคะสี่ถุงในเงินเนี่ยในถุงเนี่ย
มีเงินอยู่ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้วก็วิ่งหลบหนีออกไปหลังปั๊ม
ส่วนเด็กปั๊มที่บาดเจ็บก็คือนายภัยรัฐ ชาจุหวัน
ก็วิ่งหนีออกไปทางลานหน้าปั๊มด้วยความตกใจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้าน
ศรีหมวดเกล้าในตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ช่วงสามทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจเข้าไป
ตรวจสอบที่เกิดเหตุไปสัมภาษณ์นายไพรัตน์ไปสอบถาม
ภัยรัฐผู้บาดเจ็บบอกว่าได้นำเงินสดจากการเติมน้ำมัน
ในช่วงผลัดกลางวันห้าถุงไปใส่ตู้เซฟเพื่อเก็บเงิน
ตู้เซฟเนี่ยอยู่หลังปั๊มน้ำมันนะคะระหว่างที่เขากำลังเดิน
เอาเงินไปใส่ตู้เนี่ยมีคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน
หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าเข้ามาใช้มีดทำร้าย
ชิงเงินสดไปจังหวะที่คนร้ายเข้ามาทำร้ายเนี่ย
ตัวเขายกแขนซ้ายมาปิดก็เลยถูกทำให้ถูกฟันเข้าที่แขน
จนมีบาดแผลค่ะ น้องมันมันได้พูดพูดอะไรไหม
ไม่ครับมันเข้ามาเลยครับ แย่งเงินเราไปเลย ครับผม
มันมาปุ๊บผมเห็นไงเห็นเงาแต่คือเราไม่เอกใจ

ครับหมอยโมง คุณผู้ชมคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเขลางนครแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานห้าลำปาง
พร้อมด้วยชุดสืบสวนก็ไปตรวจสอบไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
โดยนางสาวเอหนึ่งในพนักงานปั๊มเนี่ยบอกว่ายอมรับว่ารู้สึกสงสัยในตัวผู้ก่อเหตุ
จะเป็นคนในหรืออาจจะเป็นคนที่มาคลุกคลีกับพนักงานในปั๊มนั่นแหละ
เนื่องจากการนำเงินไปเก็บไว้ในตู้เซฟเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเวลาอยู่ตลอดนะคะ
แต่คนก่อเหตุก็ยังรู้จังหวะในการเข้ามาก่อเหตุค่ะ
มีพฤติการเล่นการพนันกันหรือว่ายังถึงต้องจ่ายเงินขนาดนี้
ต้องสงสัยนะน่าจะเล่นกันเล่นในโทรศัพท์

เราทำอยู่ด้วยกันเนี่ยครอบครัวเดียวกันทำไมถึงต้องมา
นี่ค่ะน้องพนักงานปั๊มคนนี้บอกว่าน่าจะเป็นคนที่ติดหนี้การพนัน
เพราะถ้าย้อนกลับไปคือเขาบอกว่าเขาสงสัย
ลักษณะที่เขาดูจากกล้องวงจรปิดมันไปเหมือนอดีตพนักงานคนหนึ่ง
และพนักงานคนนี้ที่ออกไปเนี่ยออกจากการทำงานจากปั๊มนี้ไป
เพราะมีปัญหาเกี่ยวกับการติดหนี้พนันนี่แหละ

แล้วการก่อเหตุของคนร้ายเขาก็เลือกในการใช้ช่องทางเข้ามาก่อเหตุ
คือจอดรถไว้หลังปั๊มซึ่งเป็นลานดินโล่งอะค่ะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทางบ้านศรีหมวด
คือทุกอย่างเหมือนมีการเตรียมการเตรียมแผนเอาไว้เป็นอย่างดี
เชื่อว่าทั้งหมดน่าจะเป็นคนในและมีเพื่อนร่วมขบวนการด้วย
และน่าจะมีการวางแผนมาก่อนด้วย
ส่วนการก่อเหตุครั้งนี้ก็อย่างที่คุณสุภัสราบอกไป
คาดว่าอาจจะมาจากเป็นหนี้พนันออนไลน์ก็เลยมาก่อเหตุดังกล่าว
ตำรวจเร่งล่าตัวอยู่นะคะตอนนี้